เศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยหลายคนก็มีวิธีช่องทางต่าง
พยายามที่จะลักเล็กลักขโมยของต่างนานา
ล่าสุดค่ะเป็นผู้ชายคนหนึ่งเข้าไปที่เต็นต์รถมือสอง
ว่าอยากจะซื้อรถสักคันนึงแต่แม้อยากจะขอลองขับก่อน
ก็ขึ้นไปลองขับเซลล์ก็นั่งไปข้างด้วยนะ
ขับไปได้สักพักก็เริ่มบอกว่าเออเออน้องพี่เจ็บขาขาเป็นตะคริว

ใช่ผู้ชายคนนี้ค่ะพอดีเป็นภาพนี่ภาพที่เต็นต์รถเลยนะคะเขาเดินมา
พอได้คันที่ชอบถูกใจแล้วก็ไปคุยกับเซลล์บอกเออขอขอพี่ลองขับหน่อย

ก็นั่งข้างเขาก็นั่งขับไปเรื่อย
สักพักนึงบอกเป็นตะคริวบอกน้องลงมาขับแทนทีขาพี่เป็นตะคริว

นี่คันนี้นะฮะขอลองคันนี้ ขับหนีไปเลย
ลองคันนี้นะฮอนด้าซิตี้ คันนี้แหละค่ะ
ตัวผู้ชายคนเมื่อสักครู่นี้ขับไปแล้วก็เซลล์ของเต็นต์เขาก็นั่งไปด้วย

ใช่เป็นเรื่องปกติไงเขาก็แล้วคุณผู้ชายคนนี้อายุก็หกสิบปีด้วย
โดยประมาณก็สูงวัยแล้วนะคะเป็นเต็นต์รถย่านติวานนท์จังหวัดนนทบุรีนะคะ
ก็มาดูรถเนี่ยเซลล์ขายของที่นั่งไปด้วยเนี่ยค่ะ
ชื่อว่านายชุมพลโชธอนันพรค่ะเขาบอกว่าตอนแรกเนี่ย
ก็เลยบอกอ่างั้นเดี๋ยวขอไปเดินดูรถก่อนละกัน
มุ่งหน้าไปบนถนนรัตนาธิเบสทางสพรัฐนาธิเบส
ถึงหน้าสถานีไทยคมผู้ชายคนนี้ก็บอกอืมไม่ไหวแล้วขาเป็นตะคริว
มาขับให้ลุงหน่อยขับให้พี่หน่อยเซลล์ก็อ๋อได้ครับได้ครับ
เซลล์เปิดประตูลงไปก่อนไง ต้องเปลี่ยนที่นั่งไง ต้องเปลี่ยนที่นั่งกัน
แต่ว่าเซลล์เป็นคนเปิดประตูลงไปก่อนครับแต่ฝั่งคุณลุงคนขับอะ
ยังไม่ลงไงอ่าพอเซลล์เท้าแตะพื้นสองข้างลงไปเสร็จปุ๊บ
แกขับรถพุ่งออกไปเลยเซลล์พยายามเกาะประตูตามนะคะครับ
แต่ไม่เอาไม่อยู่อะค่ะเซลล์กลายเป็นล้มกลิ้งได้แผลถลอกปอกเปลือกไปเลย

เขาบอกตะคริวขึ้น อ่า อืมตะคริวขึ้นเสร็จปุ๊บผมว่าอะเอางี้พี่เดี๋ยวผม ผมมาขับให้ อ่า ก็คือเดี๋ยวพี่ลงอะไรเงี้ย เสร็จปุ๊บผมก็ทีนี้เอะใจไว้แหละ
บาทเลยสำหรับคนที่แจ้งเบาะแส

ซึ่งเชื่อว่าน่าจะมีการทำเป็นขบวนการแหละ
เพราะว่าเขาให้ชายที่ดูสูงอายุหน่อย

เซลล์ก็เลยเหมือนกับว่า อาจจะประมาทอะ
ไม่ได้คิดว่า ถือดูเป็นคนสูงอายุ

เป็นมิจฉาชีพอะไรแบบนี้ค่ะ
และคิดว่าคนร้ายน่าจะไปจอดรถที่จุดพักรถ

ค่อยขับหลบหนีเพื่อตบตาตำรวจด้วย

แล้วก็ไล่ดูเส้นทางที่คนร้ายเดินทางมาก่อเหตุ
ลักษณะคนร้ายคืออายุประมาณหกสิบปี
ลักษณะที่เด่นหน่อยคือขาขวามีลักษณะเหมือนกระเพลกหน่อยเวลาเดินค่ะ
เขามาจากปากซอยเรวดีนะคะ
ก่อนจะเดินมาถึงเต็นต์รถประมาณสักสามร้อยเมตร
เบื้องต้นยังไม่รู้ว่าคนร้ายมารถอะไรอย่างไร
แต่ตอนนี้เท่าที่ทราบก็คือคนร้าย
ขับรถมุ่งหน้าไปทางแยกพระนางเกล้าค่ะ
ใครที่รู้จักจำได้หรือมีเบาะแสอะไรยังไงก็แจ้งไปด้วยนะคะ

แสบจริงนะมิจฉาชีพสมัยนี้